พาคุณผู้ชมไปกินของอร่อยแบบดึกดำบัน
ดึกดำบันต้องย้อนยุคไปจูรสิกพาร์คเลยไหม

ถูกต้องพาไปกินปลาท่องโก

บอกว่าเป็นอาหารโบราณได้ไหม

คือร้านนี้เนี่ยนะคะคือปลาท่องโกตลาดต้นลำไยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่
คือไอเดียเจ๋งมากเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเจอกับปลาท่องโกะที่นี่
จะไม่ใช่แค่เป็นแผ่นแป้งยาวแปะกันเป็นคู่นะ

ร้านปลาท้องโกยอดฮิตที่ตั้งอยู่ในซอยสารเจ้าปุงเถากง
เขาจะมีรูปร่างปลาท่องโกเป็นรูปต่าง
นายสำริทมหาพรามหรือว่าโกเน่งเจ้าของร้าน
บอกว่า ตอนแรกก็ขายปลาท่องโกธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ
แต่อยู่ก็เกิดไอเดียปิ้งขึ้นมาว่า
จะทำปลาท่องโกเป็นรูปทรงเก๋หรือว่าเป็นรูปสัตว์

ก็เลยทำให้ตัวเองลองปั้นขึ้นมา แต่ที่เห็นว่าถ่ายรูปแล้วก็แชร์กันเยอะมากที่สุด
ก็คงจะเป็นรูปเจ้าไดโนเสาร์หรือว่ามังกรต่างนี่แหละ

เสาคุณมีมังกรคุณเห็นมังกรด้านบนไหม

ส่วนปลาท้องโกแบบธรรมดาก็มีขายเหมือนกันนะคะขายแค่ตัวละสองบาทเท่านั้นเอง
โกเน่งยังบอกอีกว่าเปิดร้านขายปลาท่องโกในซอยศาลเจ้าปุงเถ่ากงตลาดต้นลำไยแบบนี้มานานกว่า สามสิบแปด ปีแล้ว
ลูกชายเนี่ยชื่นชอบสัตว์หลายชนิดเลยตัวเองก็เลยลองนำมาดัดแปลงทำแป้งเหมือนรูปสัตว์ต่าง
ก็เอาใจเด็กๆอะค่ะน้องๆหนูๆนะฮะต้องชอบแน่ๆเลย ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้รูปอื่นๆนะ

เราก็เลยไม่รู้จะเอาจราเข้ไปเป็นให้ยังไงครับ
ไม่มี ก็เลยปั้นปางโกะเป็นรูปจระเข้ให้แก
แกก็ชอบนะ ชอบเราก็ปั้นครั้งแรกก็ไม่ค่อยเหมือน
ปั้นไปปั้นมามันก็สวย สวยแล้วก็เด็กคนอื่นเห็นเรา
เราก็โชว์ด้วยคนอื่นเห็นเนี่ยก็อยากได้
ก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆจนเป็น
มังกรเป็นไดโนเสาร์เป็นจระเข้เป็นกบเป็นช้าง
อันนี้ก็อยากได้รูปอะไรก็สั่งได้เลย อ่า

เพราะมันต้องคิดโดยที่เราไม่ค่อยได้ทำ
แต่ที่พลิกไว้ห้าแบบนี้เร็วหน่อย
โอ้โหที่ผ่านมาคือทำมาหลายรูปแบบมาก

เฟอร์บี้อังแองกรีเบิร์ดโดเรมอนคิตตี้อะไรทำมาหมด
เหลือแต่อย่างเดียวยังไม่ทำหน้าคุณชนะ
เดี๋ยวดิฉันจะให้โกเน่งปั้นหน้าคุณชนะ

ถ้าดิฉันมีโอกาสเดี๋ยวจะไปสั่งโกเน่งขอรูปนี้ค่ะ

คือหน้าผมเนี่ยมันวิธีการทำไม่ยากใช่ไหม
แค่ชูมือกลมๆอย่างนี้นี่คือกลมๆหน้าส่วนเนี่ย นิ้วนี่ผม กลมแบน ผม

ทำรูปอื่นยากกว่านี้ทำมาแล้วนะคะ
ท่านผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถแวะเวียนไปทานกันได้นะคะ
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็นี่แหละค่ะน้องหนูก็น่าจะชื่นชอบการเห็นคุณผู้ชมส่งมาว่า

ไลน์มาพูดคุยแล้วโอ้โหเห็นแบบนี้เราก็หิวนะ

กินกับน้ำเต้าหู้เช้าแล้วก็มีนมข้นหวานจิ้มแล้ว